บริษัทเทคโนโลยีหลากหลายแห่งจากทั่วโลก
ก็ได้ตบเท้ากันเข้าร่วมมหากรรมแสดงสินค้าเทคโนโลยี
และเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป
พร้อมกับใช้โอกาสนี้นะครับในการเปิดตัวนวัตกรรม
ของอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนสุดล้ำสมัย
ที่ได้รับการพัฒนามาให้ช่วยอำนวยความสะดวก

ซึ่งในปีนี้ก็เน้นอุปกรณ์ที่สามารถ
ที่จะเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตและสมาร์ทโฟนได้
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
ที่เห็นอยู่นี้คือตู้เย็นอัจฉริยะรุ่นใหม่จากซัมซุง
รุ่นที่ผลิตสำหรับตลาดยุโรปโดยเฉพาะ
ตู้เย็นรุ่นดังกล่าวเป็นแบบสองประตู
พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว
ที่สามารถใช้ควบคุมอุปกรณ์เชื่อมต่อภายในบ้าน

ดูภาพยนตร์หรือฟังเพลงออนไลน์ได้
แดนฮาวีผู้บริหารฝ่ายเครื่องใช้ไฟฟ้า
ของบริษัทซัมซุงภาคพื้นยุโรปเปิดเผยว่า
ตู้เย็นรุ่นนี้รองรับสัญญาณไวไฟ
และอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อเข้ากับสัญญาณอินเตอร์เน็ตด้วย
บอกว่าการผสมผสานประสบการณ์การใช้สมาร์ทโฟน
และเทคโนโลยีบ้านอัจฉริยะเข้าด้วยกัน
จะทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกมากขึ้น
ในการจัดการกับข้าวของภายในตู้

แบ่งปันบันทึกช่วยจำกับครอบครัว
หรือแม้แต่ค้นหาแรงบันดาลใจในการทำอาหารจากเชฟชื่อดัง
หน้าจอของตู้เย็นดังกล่าวได้ทันที
เชื่อมต่อเทคโนโลยีภายในบ้านเป็นนวัตกรรม
ที่ได้รับความนิยมมาเป็นเวลานานหลายปีแล้ว
ส่งผลให้บริษัทหลายแห่งพัฒนาและเปิดตัวอุปกรณ์เชื่อมต่อ
ที่สามารถใช้งานกับสมาร์ทโฟนหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่น
แต่นักวิเคราะห์หลักอาวุโสด้านเครื่องใช้ไฟฟ้า
บ่อยครั้งที่ผู้บริโภคไม่เห็นถึงความจำเป็นของอุปกรณ์
สำหรับเชื่อมต่อเท่าที่ควร
เขาบอกว่าการเพิ่มคุณสมบัติการเชื่อมต่อดังกล่าว
ไม่ได้หมายความว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของบริษัทต่าง
จะสามารถขายได้ไปเสียทั้งหมด
แต่ผู้พัฒนาจะต้องเพิ่มความฉลาดเฉลียว
ให้กับอุปกรณ์เหล่านี้ไปพร้อมกัน
ขณะที่หลายคนอาจเคยประสบกับปัญหาข้าว
ของเครื่องใช้ในบ้านหมดกระทันหัน แต่ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไป
ปุ่มกดนี้เชื่อมเข้ากับสัญญาณ ไวไฟ ลูกค้าจึงสามารถกดสั่งสินค้า
หรือติดตามออเดอร์ผ่านทางสมาร์ทโฟน นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันการสั่งซื้อซ้ำ
ก็ได้รับความสนใจไม่แพ้กัน อย่างตู้อบผ้าอัจฉริยะ
ที่สามารถอบและเป่าแห้งเสื้อผ้าได้หลากหลาย
รวมถึงเครื่องซักผ้าที่มาพร้อมกับนวัตกรรมเทคโนโลยีถังซักแบบสองถัง
ด้วยเครื่องซักขนาด สิบ กิโลกรัมด้านบน และขนาด สอง กิโลกรัมด้านล่าง
อำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้งานซักผ้าขาวและผ้าสีได้ในคราวเดียว
ที่เมื่อผู้ใช้งานเคาะลงไปบนกระจกหน้าตู้สองครั้ง
ก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าต่างใส และเปิดไฟส่องสว่างให้เห็นสิ่งของในตู้เย็นได้ทันที
ในงานนี้บริษัทเทคโนโลยีจากทั่วทุกมุมโลก
ยังได้นำโทรทัศน์รุ่นล่าสุดมาอวดชมกันอย่างคึกคัก
ทั้งทีวีขนาด แปดสิบแปด นิ้วจากซัมซุงที่ใช้เทคโนโลยีควอนตัมดอท
เพิ่มประสิทธิภาพการแสดงผลบนหน้าจอให้มีสีสันสดใสและสว่างขึ้นกว่าเดิม
ซึ่งแม้จะยังไม่มีการเปิดเผยราคาที่แน่ชัดออกมา
แต่หลายฝ่ายก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีราคาที่ค่อนข้างสูง
สำหรับทีวีจอยักษ์ ซึ่งใช้เทคโนโลยีการปรับสีและความสว่างของแสงรอบๆ
ให้เหมาะสมกับภาพที่ปรากฏขึ้นบนจอ
เพื่อสร้างสุดยอดประสบการณ์ในการรับชม
ตีสิริเซวิเศษข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน